พอมาข่าวนี้ คือเขาบอกว่าสายโกโก้ยอม
สายโกโก้ยอมบอกว่าสงสัยต้องงดโกโก้สักพักดีกว่า

ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วเขาบอกแหยงโกโก้ไปเลย
บางคนประกาศเลิกกินโกโก้กันเลยครับคุณผู้ชมฮะ
อวสารโกโก้เลยนะคะครับ
นั่งแกะเมล็ดโกโก้ออกจากผลระหว่างที่กำลังแคะเมล็ดอยู่นั้น
มีจังหวะหนึ่งเธอคายเมล็ดที่เคี้ยวอยู่ในปาก

แล้วในนั้นก็มีเมล็ดโกโก้ปนลงไปด้วยฮะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตเห็นก็มาบอกบอกว่า
หรือว่าบอกว่าจบแล้วโกโก้แสนอร่อย
บางคนพากันตั้งคำถามว่า
ขนาดถ่ายคลิปนะฮะถ่ายคลิปอยู่เนี่ยยังขนาดนี้ตอนปกติก็ถึงตอนตอนไม่ถ่ายคลิปจะขนาดไหนก็ตั้งสมมติฐานกันไป พอทัวร์ลงผู้หญิงคนนี้อืม

เออนะฮะ เออเอาเนี่ยฮะคายใส่เลย อืม อืม